มีผู้ชายนะคะใช้ปืนตบหน้า
คุณป้าอายุประมาณสี่สิบถึงห้าสิบปีกลางถนนแถวลาดกระบังนะคะ

แต่ภาพจากคนที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยมันเห็นทะเบียน
เขาบอกว่าตามตัวได้ไม่ยากนี่นะคะ
เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูคลิปอีกครั้งนะคะว่าเหตุการณ์เป็นอย่างไรค่ะ
เหตุการณ์นี้มีภาพคลิปสองมุมด้วยกัน
มุมนี้เป็นมุมจากด้านหลังรถคันสีดำคันนี้
เป็นภาพคุณป้ากำลังยื้อยุดฉุดกระชากเสื้อผู้ชายคนหนึ่งนะคะ

และรอปภที่เห็นเหตุการณ์ก็ไปพยายามแยกกันออก

ทำให้เสื้อหลุดออกจากตัวเข้าไป

จากนั้นไปขึ้นรถสีดำคันนี้แล้วขับออกไปค่ะ

ศีรษะเต็มไปด้วยเลือดแตกด้วยนะคะ

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วงเย็นของสิบสามสิงหาคม
ที่ผ่านมาถนนลาดกระบังค่ะ
คุณไตรรัฐเพชรธรรมรงชัย
พลเมืองดีที่เข้าไปช่วยเหลือเล่าว่า
เห็นคุณป้าถูกชายคนนี้ใช้ปืนตบหน้าผากค่ะ
แตกเลยอยากเข้าไปช่วยตอนแรกนะ
แต่กล้ากลัวกลัวกลัวว่าเขาจะยิงออกมา

แน่ใจว่าผู้ชายคนนี้ไม่ยิงแล้วเลยเข้าไปช่วยนะคะ
อกจากนี้ทีมข่าวยังได้พูดคุยกับพลเมืองดีอีกคน

บอกว่าก่อนเกิดเหตุสังเกตเห็นคุณป้าขับแกรปเนี่ย

จากนั้นเห็นรถคันนี้ค่ะคันสีดำนี่แหละ
ขึ้นเลนส์สองมาแล้วก็แซงไปที่ด้านหน้า
จอดปุ๊บถอยหลังมาชนรถคุณป้าเลยค่ะ
ตอนนั้นไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายไปมีกันปัญหากันมาก่อนหรือเปล่า
พยายามจะเข้าไปช่วยเหลือคุณป้านะคะ
ถูกตีไปหลายครั้งค่ะเขาเห็นใจนะคะ
แต่เมื่อเห็นผู้ชายถือปืนตัวเขาเองรู้สึกไม่ปลอดภัย
หลังจากนั้นมีรอปภเข้าไประงับเหตุ
โดยมองว่าฝ่ายชายทำเกินกว่าเหตุค่ะ
ส่วนอาการของคุณป้านะคะลูกสาวบอกว่าเย็บไปสิบสองเข็ม
แต่ตอนนี้อาการดีขึ้นคุณหมอให้กลับบ้านได้
แต่ต้องกลับมาหลังแผลที่โรงพยาบาลทุกวันนะคะ
แจ้งความเอาไว้แล้วที่สนราชกระบัง
แต่ว่ายังติดตามตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้ค่ะ
ความคืบหน้าคดีนี้ทีมข่าวของเราติดตามไปที่สนลาดกระบัง
ตำรวจบอกว่าทราบชื่อผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ชื่อว่านายเศรษฐวุฒิผาดีอุ่นอายุสามสิบหกปีค่ะ
ตอนนี้ทางตำรวจสนราชกระบังรวบรวมพยานหลักฐาน
ขอสารอนุมัติหมายจับผู้ชายคนนี้แล้ว
เดินทางเข้าให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจด้วย
ในกรณีที่พลเมืองดีถ่ายคลิปบันทึกเหตุการณ์ค่ะ

คุณป้าชื่อว่าคุณป้าสุรางสินแก้วอายุสี่สิบเก้าปี
เดินทางมาพร้อมกับครอบครัวและทนายค่ะ
มาให้ปากคำเพิ่มเติมเช่นเดียวกัน
เบื้องต้นคุณป้าสุรางยังมีอาการปวดศีรษะเล็กน้อย
แล้วก็เจ็บแผลเพราะว่าเย็บไปสิบสองเข็มนะคะ
ยืนยันว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุด
อนให้ตำรวจจับตัวผู้ก่อเหตุให้ได้โดยเร็วค่ะ
รีบนำผู้ก่อเหตุเนี่ยมารับผิดชอบตรงส่วนนี้ แล้วก็ได้ออกหมายจับไปแล้วมีเลขคดีแล้วค่ะ แต่ทีนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเราไปทำอะไรผิดถึงขนาดนั้นที่เราทำมาหา